สมาคมกีฬามวยสากลนะครับมองว่าการเลื่อนการแข่งขัน
คัดเลือกมวยไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับรวมทั้งการย้ายเมือง
เป็นผลดีต่อนักกีฬาเพราะว่าไม่กังวลเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนา

เลือกกรุงอำมานของจอแดนเป็นเจ้าภาพจัดศึกมวยโอลิมปิกเกม สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียโอเชเนียแทนเมืองอูฮันของจีน
ที่กำลังเผชิญวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
พร้อมกับเลื่อนการแข่งขันนะครับจากเดิม สามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์
ไปเป็นวันที่ สามถึงสิบเอ็ด มีนาคม
นายสมชายภูลสวัสดิ์ประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับด้านจิตวิทยาต่อนักชกไทย
เพราะจะได้ตัดความกังวลเกี่ยวกับสถานที่แข่งขันออกไป
ส่วนระยะเวลาแข่งขันที่เลื่อนออกไปอีกหนึ่งเดือน
มองว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะนักกีฬาทุกคนสภาพร่างกายสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา โดยเตรียมวางแผนเอาไว้ สอง ทางเลือกนะครับก็คือจัด training camp ที่ศูนย์ฝึกกีฬามวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีปลายเดือนกุมภาพันธ์
เชิญชาติแข็งแกร่งอย่างอุสเบกิสถานคาซักสถานรวมถึงชาติจากยุโรป
หรืออาจไปชกอุ่นเครื่องที่ฮังการีครับ ล่าสุดนี้ก็คุยกับทางสมาคม อาอาจจะมี training camp บ้านเราก็นะกำลังติดต่อ ทางสมาคมกำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่ยังไงก็

เลือกมวยสากลสมัครเล่นไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับ
จะเริ่มจากรอบแรก สี่ โซนทวีป

ไทยส่งคัดชายหกพิกัดรุ่นนะครับ

วันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม
ซึ่งจะจัดที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ
และวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้

ถ่ายทอดสดศึกวันแชมเป็นชิปส่งตรงจากประเทศฟิลิปปินส์

ซึ่งในสังเวียนนี้นะครับมีนักสู้ไทยขึ้นสู้สามคน

เข้าสัญญาณถ่ายทอดตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ก็เป็นการประเดิมการถ่ายทอดสำหรับศึก วัน แชมเปี้ยนชิพนะครับ
ซึ่งในปีนี้แน่นอนว่าไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
หลายสนามแน่นอนร่วมเชียร์นักชกไทยนะครับ
มีหลายคนที่หวังจะขึ้นไปคว้าแชมป์โลกในปีนี้นะครับ
ต้องส่งกำลังใจกันเยอะขอบคุณคุณไกรสอนด้วยนะคะ